ชมไอเดียการทำสื่อการเรียนรู้แบบรักโลก

ช่วยลดปัญหาขยะและยังผสานการอนุรักษ์วัฒนธรรมเอาไว้ด้วย
ติดตามจากรายงานพิเศษโดยคุณธัญพรครองยุทธครับ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเก่าถูกนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ประยุกต์สู่สื่อการเรียนการสอนให้กับน้องนักเรียน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนด จังหวัดพัทลุง

ใช้ประกอบการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้
เรียนเราเองค่ะเราก็เข้าโครงการในส่วนของ
เราก็เลยว่าเราจะมีแนวคิดยังไงที่ จะนำจะให้เด็กเขาเกิดความตระหนักนะคะ
ก็ลงมาลงตัวที่ตัวชิ้นงานตัวนี้นะคะ
เรามีแบบพิมพ์อยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นหน้ากากนายพราน
แต่ว่าในส่วนของแบบพิมพ์นั้นราคามันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงต่อหน้า

แล้วก็งบประมาณมันก็มีจำกัดที่เราไม่สามารถที่จะไปประดิษฐ์
หรือไปหาให้กับนักเรียนได้ทั้งหมดนะคะ
เนื่องจากว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีเด็กนักเรียนที่เขาสนใจด้าน
เป็นด้านการแสดงพรานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
ก็เลยทำขึ้นมานะคะโดยการก็จะมีแบบ
นำกระดาษหนังสือพิมพ์มาแช่น้ำให้เปื่อย
ขยำจนเป็นชิ้นเล็กละเอียดบีบน้ำออกแล้วเทกาวลงผสม
วดจนเป็นเนื้อเดียวกันก็สามารถนำไปปั้นขึ้นรูปได้เลยค่ะ
เมื่อได้รูปทรงที่ต้องการแล้วนำไปพึงแดดจนแห้งแล้วลงสีสัน
เท่านี้ก็จะได้หน้ากากนายพรานไว้ใช้ประกอบการเรียนแล้ว
เวลานำมาแสดงก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
การผสานการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสู่สื่อการเรียนการสอน
ที่ให้น้องได้ลงมือปฏิบัติจริงแบบนี้นี่แหละค่ะ
เป็นหนึ่งในแนวทางการเรียนรู้วิถีชีวิตรักโลกนะคะ
ที่จะส่งต่อสู่อนาคตที่ดีของน้องๆด้วยค่ะ
ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ดีจังเลยนะครับเป็นไอ เดียที่น่าสนใจมากนะครับ ค่ะดีอะ ใช่ค่ะ